ของพิธีกรรมโบราณกันบ้างมีกันมากมายหลากหลายนะ
วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูพิธีกรรมของชาวกลุ่มชาติภัณฑ์
มีพิธีกรรมอะไรน่าสนใจบ้างไปดูกันเลย
คุณผู้ชมครับในปัจจุบันนี้
บางพื้นที่ยังมีการทำพิธีกรรมตามความเชื่ออยู่
ซึ่งในแต่ละพื้นที่ก็จะมีการทำพิธีที่แตกต่างกันออกไป
วันนี้เราจะพาไปดูพิธีกรรมโบราณพื้นถิ่นของกลุ่มชาติพันธุ์
จะมีพิธีอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลยครับ
เริ่มที่เรื่องแรกสาว TikToker
ไปเจอที่เลี้ยงผีไฟของชาวปากากยอ
เดินป่าแล้วเจอแบบนี้ห้ามจับหรือทำลายเด็ดขาดค่ะ
เขาเชื่อกันว่าถ้าเกิดจับจะทำให้เกิดเรื่องไม่ดีกับเรา
สิ่งนี้เขาเรียกว่าที่เลี้ยงผี
เป็นความเชื่อของชนเผ่าปากเกยอค่ะ
โหยถ้าไปเดินป่าแล้วเจอแบบนี้ห้ามจับเด็ดขาดเลยนะครับคุณผู้ชม
เพราะเชื่อว่าหากใครแตะต้องจะทำให้เกิดเรื่องไม่ดี
ซึ่งสิ่งนี้เรียกว่าที่เลี้ยงผี
โดยชาวปากากยอหรือชาวกะเลียงสกอ
ที่อาศัยอยู่ในเขตอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่เป็นผู้ทำขึ้น
โดยเขาจะนำไม้ไผ่มาต่อกันเป็นลักษณะเหมือนจำกัดบริเวณให้ผีอยู่
อีกทั้งยังนำไก่มาถวายและจะนำเลือดไก่ไปป้ายที่บริเวณเสาของศาล
พร้อมกับถอนขนไก่มาแปะไว้ที่รอยเลือด
ซึ่งนี่ถือเป็นภูมิปัญญาตามความเชื่อว่าทำแล้วจะไม่ทำให้เกิดไฟป่า
เพราะชาวปากากยอจะอาศัยอยู่ในป่าและเจอปัญหาไฟป่าอยู่บ่อยครั้ง
ชาวบ้านจึงทำพิธีเลี้ยงผีไฟนี้ขึ้นเพื่อหวังให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในป่าคุ้มครอง
คราวนี้ไปดูการทำพิธีอัวเน้งของชาวม้งกันบ้าง
นี่คือพิธีกรรมอัวเน้งเป็นพิธีรักษาโรคของชาวมงค์
ซึ่งชาวมงค์เขาเชื่อว่ามนุษย์มีขวัญวิญญาณ
หากขวัญออกจากร่างจะทำให้เจ็บป่วยโดยจะต้องนำกลับมาด้วยการทำพิธีอ้วเหน่ง
เพื่อให้หายจากอาการป่วย โดยการทำพิธีคนที่เป็นพ่อหมอจะเริ่มไปนั่งบนม้านั่งยาว
แล้วร่ายมนต์คาถาต่างๆพร้อมกับติดต่อสื่อสารกับผี
แล้วไปคลี่คลายเรื่องราวต่างกับผี
ถ้าคลี่คลายได้แล้วจะมีการฆ่าไก่ เมื่อพ่อหมอสั่งให้ฆ่าไก่แล้ว
จะนำไม้คู่เสี่ยงทายมาจุ่มกับเลือดไก่พร้อมนำมาปะที่หลังคนไข้และนำไปเส้นไหว้
ซึ่งตอนที่ทำพิธีตรงม้านั่งยาวเชื่อว่าถ้าหากพ่อหมอตกม้านั่งระหว่างเข้าทรง
จะมีอันตรายถึงชีวิต ซึ่งในคลิปพิธีตรงม้านั่งยาวเป็นไปอย่างเรียบร้อยดีครับ
พิธีกรรมทั้งหมดทั้งมวลที่เรานำมาให้คุณผู้ชมได้ดูนี้
ถือเป็นพิธีกรรมที่ชาวบ้านแห่งนั้นเชื่อและศรัทธาเป็นอย่างมาก
ไม่ควรลบหลู่และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ